ดีการยิงผอองค์การสวนสัตว์นะครับ
วันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับได้อ่า
พาดหัวเล็กเอาไว้นะครับอันนี้บอกว่า
โกรธถูกเด้งปมฆ่าโหดผอ.
เจ้าหน้าที่สวนสัตว์อะอันนี้
วันนี้ไทยรัฐลงเอาไว้นะครับส่วนความคืบหน้าในคดีนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับญาติของนายสุริยาแสนพงศ์
ท่านผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะครับ
ในพระบรมราชูปธรรมได้ติดต่อขอรับศพ
ที่โรงพยาบาลสงขลาท่ามกลางความโศกเศร้า
โดยญาติบางคนเป็นลมเลยครับต้องเอาตัวมาประถมพยาบาล
นายอัศเดชแสนพงศ์ลูกชายของผอ.สุริยาเนี่ยบอกว่า
คุณพ่อเพิ่งเข้ารับตำแหน่งเมื่อ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานี้เอง
หลังจากทำงานมา สามสิบ ปี
ตัวเขากับพ่อไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องงาน
ได้ยินพ่อบ่นบ่อยว่าเหนื่อย
เพราะที่ผ่านมาพ่อเป็นรองผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์
ไม่มีอำนาจที่จะลงไปกำกับดูแลสวนสัตว์แต่ละแห่งในประเทศไทย
แต่พอมารับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการ
ก็อยากจะจัดการให้ระบบมันเข้าที่เข้าทางให้ดีทุกอย่าง
ว่างั้นเถอะโดยเฉพาะ สวนสัตว์สงขลา

เพราะท่านเชื่อว่ามีขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่าแฝงอยู่นะครับ
ส่วนที่พ่อเป็นคนเซ็นยกย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่ง
อาจจะสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ก่อเหตุนั้น
เชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
เพราะลักษณะการปกครองลูกน้องของคุณพ่อ
คุณพ่อเป็นคนตรงไปตรงมาลูกชายบอกแบบนั้นครับ พ่อผมเนี่ยเขารับรู้มาตลอดถึงปัญหาภายในว่ามันมีอะไรมันมีกระบวนการอะไรที่แบบมันอาจจะขัดต่อกฎหมายอะไรเงี้ยแต่คือตอนณตอนนั้นเขายังไม่มีบทบาทหรือว่า
ว่าเขาจะเสี่ยงเพื่อมาเป็นเข้าใจไหมพี่เพราะว่า มาเป็นสองปีมันก็เอาจริงถ้ามองมองด้วยตัวเงินมันไม่คุ้มอะ แต่ผมก็เคยคุยแล้วเขาก็บอกกับผมตลอดนะว่าเขาบอกว่าที่กูเป็นเนี่ยเพื่อให้ น้องๆมันอยู่ได้
อยากจะมาเคลียร์ระบบมาล้างระบบให้หมด
ไปที่วัดบ้านพร้าวอำเภอสิงหะนครจังหวัดสงขลา
ญาติรดน้ำศพนายสัตวแพทย์ภูวดลสุวรรณะ
หัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุยิงท่านผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว
แล้วก็หนีไปยิงตัวเองเสียชีวิตในบ้านพัก
พี่ชายของผู้ก่อเหตุเล่าแบบนี้บอกว่าน้องชายโทรมาหานะ
ตุลาคมเรื่องการโยกย้าย
ก็บอกน้องว่าไม่เป็นไรย้ายก็ย้าย
ไปทำที่อื่นสักพักเขาย้ายกลับมาก็ได้
อาชีพราชการเนี่ยนะมันก็อย่างนี้แหละนะครับ

แล้วก็ช่วงเก้าโมงเช้าของสามตุลาคม
ก็โทรคุยกันอีกนะฮะเพราะว่าเป็นห่วงน้องชายนะครับ
น้องก็พูดว่าครับพี่ผมก็ต้องไปตามคำสั่งอยู่แล้ว
เราไม่ได้ทำผิดแต่โดนย้ายก็ต้องไป
คำพูดนี้นะครับลองจับใจความดู
เป็นความพูดในความรู้สึกตัดเพาะนะฮะ

ได้รับโทรศัพท์ว่าน้องชายเสียชีวิตแล้วครับ
ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้คุณชวลิศชูขจร
ประธานบอร์ดองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยลงพื้นที่
ก็ไปตรวจสอบทั้งเรื่องความคืบหน้าของคดี
แล้วก็ความเรียบร้อยให้มันเกิดขึ้นนะคะ

คุณชวลิศได้มีการไปประชุมกันเป็นการภายใน
ใช้เวลาสักประมาณหนึ่งชั่วโมง
สุดท้ายคุณชาวลิศเดินออกมาจากห้องประชุม
นักข่าวกรูเข้าไปเลยค่ะจิ้มไมค์สัมภาษณ์
คำถามแรกคือสาเหตุท่านคิดว่าเกิดจากอะไร
สาเหตุเนี่ยคุณชวลิตบอกว่าน่าจะเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ
ของคุณภูวดลก็คือมือยิงนั่นเอง
เพราะคุณภูวดลสุวรรณะเป็นหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัย
และสุขภาพสัตว์อาจจะเข้าใจผิด
เรื่องของการสั่งย้ายคุณชวลิตบอกว่าน่าจะเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาด
เพราะคุณภูวดลมือยิงเนี่ยเข้าใจว่าตัวเองเนี่ย
ถูกสั่งย้ายขาดจากสวนสัตว์สงขลาให้มาประจำสวนกลางที่กรุงเทพ
แต่จริงแล้วคุณชาวลิตบอกว่าไอ้คำสั่งย้ายเนี่ยเป็นคำสั่งย้ายชั่วคราวเท่านั้น
เนื่องจากว่าคุณภูวดลมือยิงแล้วก็เป็นผู้ตายด้วยนะคะ
เนื่องจากว่าหลังจากที่ก่อเหตุก็ไปปิดชีพตัวเอง
คุณภูวดลเป็นหัวหน้าที่ดูแลสัตว์โดยตรง
แล้วมีคนที่ไปเป็นการคุณภูวดลเนี่ยไปทำหน้าที่ชันสูตรด้วย
พูดง่ายคือมีส่วนได้ส่วนเสียกับกระบวนการการตรวจสอบว่าเก้ง
เผือกพระราชทานเนี่ยหายไปไหนเพราะฉะนั้นก็เลยต้องออกจากกระบวนการนี้ไปก่อน
ก็คือสั่งย้ายไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่
เพื่อไม่ให้เกิดความเคลือบแคลงสงสัยก็เท่านั้น
แต่กลายเป็นว่าเรื่องการสั่งย้ายมันบานปลายนะคะ
โดยในวันที่หกนี้หกตุลาคมนี้ค่ะช่วงเช้าสักประมาณแปดโมงครึ่ง

ก็จะมีการประชุมสรุปภาพรวมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ

สาเหตุที่ผอองค์การสวนสัตว์ถูกยิงเสียชีวิต
ว่าน่าจะเกิดจากการเกี่ยวข้องเรื่องของการสั่งย้ายเจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขลาสามคนนี้แหละ
ก็ประกอบด้วยคุณเฉลิมวุฒิคุณภูวดลแล้วก็คุณอุทัย
แล้วอาจจะไปเกี่ยวข้องกับลูกเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทานที่หายไปด้วย
ตอนนี้ค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าได้สั่งการให้ตรวจสอบกรณีดังกล่าว
รวมถึงจำนวนเก้งที่มีอยู่ในสวนสัตว์แล้วก็การลักลอบซื้อสัตว์ป่านะคะ
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะนอกจากเรื่องของการเสียชีวิตแล้ว
ต้องขยายผลต่อเรื่องของการตรวจสอบว่ามีการลักลอบค้าสัตว์ป่าในสวนสัตว์สงขลาหรือเปล่า
คือสิ่งนี้นะครับมันเรียกกลับมาไม่ได้ความสูญเสียชีวิตที่เสียไป
แต่สิ่งที่ได้บทเรียนจากเหตุการณ์นี้คือคำสั่งย้ายอะไรชี้แจงกันให้ชัดเจน
ว่าย้ายไปไหน ย้ายชั่วคราว ย้ายไปสอบ ย้ายขาด หรืออะไรยังไง ชี้แจงให้ชัดเจน
ถ้าการสื่อสารสมบูรณ์ความสูญเสียอาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับเอาชีวิตกลับมาไม่ได้
แต่เอาสิ่งนี้เป็นบทเรียนครับ คนโดนย้ายเขาต้องการเหตุผลเสมอแหละ